สาเหตุเกิดจากการฉีดวัคซีนแบบไข้หรือไม่

เพราะว่าคุณตาวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีคือไปฉีดวัคซีนแล้วครับ

หลังจากนั้นกลับมาที่บ้าน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง

แล้วก็ทำให้คุณตาเสียชีวิต
ทีนี้ภรรยาของคุณตาแบบเศร้าใจมาก
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก
รับไม่ไหวทำใจไม่ได้นะครับ

ผู้เสียชีวิตคือคุณตาดูสิตลาบมากนะครับ
อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีเป็นประธานกลุ่มเครดิตยูเนียน
ดอนแท่น สองห้าสี่สี่ ที่ตำบลดอนมูลอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นะครับ

ทางญาติก็นำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่สำนักงาน
ญาติแล้วก็เพื่อนร่วมงานมาแสดงความอาลัยจำนวนมากนะครับ
โดยภรรยาของผู้เสียชีวิตนะฮะก็คือคุณยายอำพร
คุณยายเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนที่คุณตาจะเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
เมื่อวันที่สิบสามกันยายนที่ผ่านมา
ยายแล้วก็ตาเดินทางไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองคือ
มันก็เลยเป็นประเภทแบบรูปแบบของการฉีดไข้ใช่ไหมคุณ

พอกลับมาถึงบ้านประมาณสักสี่โมงเย็น
ทีนี้ครับยายเองก็เอาอาหารไปให้ไก่
แล้วก็ตาเนี่ยก็ยังทำงานอยู่ในบ้านอยู่เลยนะคุณนะ
ตาเนี่ยยังถามยายเลยว่ายายมีอาการผิดปกติอะไรไหม
ยายก็ตอบไปว่าก็ปกติดี
แล้วก็คุณตาเองก็มานั่งทานข้าวกัน

จากนั้นก็เข้านอนครับช่วงสี่ทุ่มนะฮะ
คุณตาบอกว่ารู้สึกจุกที่หน้าอกหายใจไม่ออกแล้ว

ก็เลยรีบโทรบอกลูกสาวให้มาดูอาการ
แจ้งหนึ่งหกหกเก้าให้นำตัวส่งโรงพยาบาลสูงเม่น

พยาบาลช่วยกันปั๊มหัวใจ
ฟื้นสติคืนมาได้ประมาณห้านาที

คุณยายอำพรบอกว่ายืนยันว่าสามีเสียชีวิต
เพราะฉีดวัคซีนแน่เพราะปกติ
แม้ว่าตัวสามีเองจะอายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้ว
แต่ร่างกายแข็งแรงมีโรคประจำตัวอยู่บ้าง
แต่ไม่เคยต้องป่วยถึงขั้นล้มหมอนนอนเสือ
และก่อนหน้านั้นก็เคยฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งซิโนแวค

แต่หลังจากฉีดเข็มที่สองแอสต้าเพียง เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงก็เสียชีวิต

ตัวของภรรยาก็รับไม่ได้นะครับ

ขอให้ทางโรงพยาบาลนำศพของคุณตา
ชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้งนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราได้สอบถามไปยังรองสาธารณสุขจังหวัดนะครับ
ที่แพร่คือนายเด่นปัญญานันท์
ท่านรองสสจจังหวัดก็เปิดเผย
บอกว่าได้ติดต่อประสานกับทางญาติผู้เสียชีวิตแล้ว
ว่าจะให้มีการนำร่างไปผ่าพิสูจน์
เพราะว่าเข้าเกณฑ์เฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคุณนะอาการไม่พึงประสงค์เนี่ยนะครับ
พร้อมกับประสานไปทางสปสชนะฮะ
ส่วนสาเหตุต้องแยกเป็นสองส่วน
คือเสียชีวิตเพราะฉีดวัคซีนโดยตรงหรือเปล่า
หรือวัคซีนมันไปกระตุ้นโรคในร่างกายส่งผลให้เสียชีวิตหรือไม่
และเมื่อถ้าได้ผลชนะสูตรแล้วจะส่งให้ทางสปสช.
หากพบว่าเข้าข่ายได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีน
อาการไม่พึงประสงค์จนถึงแก่การเสียชีวิต
ก็จะต้องมีการดำเนินการช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตต่อไปนะฮะ
แสดงความเสียใจด้วยนะครับ ค่ะ